ทีนี้พูดถึงเรื่องหนาวกันต่อค่ะคุณผู้ชม
พาคุณผู้ชมไปดูที่บุรีรำหน่อย
ที่บุรีรำเนี่ยอุณหภูมิลดลงมาประมาณสักสิบห้าองศา
หนาวขนาดไหนหนาวกันทั่วหน้าจริงลองดูหน่อยค่ะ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
นี่ไงคุณผู้ชมที่บอกว่าหนาวกันทั่วหน้า เห็น้ ไหมผู้หญิงที่นอนอยู่ใส่ขาสั้นใส่แขนสั้น แล้วเนี่ยค่ะเห็นหมวกกันน็อกเห็นเสื้อที่เขียนว่า police ตำรวจสายตรวจค่ะเขา ก็ออกไปตรวจตราความเรียบร้อยนั่นแหละอุณหภูมิสิบห้าองศาใช่ไหม เจอผู้หญิงนอนขดอยู่ตรงหน้าร้านแบบนี้ค่ะ ใโอ ครับ อ๋อ ครับ นั่นคนเร่ร่อนใช่ไหม ช่ค่ะเป็นคนเร่ร่อนตำรวจก็เลยเอาผ้าห่มเนี่ยไปห่มคลุมให้
เพื่อคลายหนาว คลิปนี้นะคุณผู้ชมคนเข้าไปดูคนไปคอมเมนต์สิบห้าองศาหนาวมากแต่ดูคลิปนี้แล้วอบอุ่นหัวใจค่ะ โอ้น่ารักจัง ครับ
คนชมตำรวจเยอะเลยนักข่าวของเราอยากรู้เลยค่ะ
ตำรวจนายนี้คือใครตำรวจนายนี้เนี่ยคือเอ่อ

ก็บอกว่าตอนนั้นผมก็ออกตรวจตราความเรียบร้อยตีสองอยู่
นอนขดตัวอยู่แบบนี้
ก็เห็นชาวบ้านหนาวนะครับก็เลยได้ไปนำผ้าห่ม อยู่ที่บ้านครับ มาให้ครับยิ้ม ยิ้มครับผม
ปุ๊บพอเขายิ้มก็ดึงผมเลยครับ ตอนนั้นเรามีความรู้สึกไงบ้าง ก็
รักจังเลยนี่มีผ้าห่มติดอยู่ในรถไงแล้วรู้ว่าทางคุณ
น้ำดีแบบนี้เห็นไหมตำรวจดีตำรวจน่ารักมีเพียบเลย
เราก็เลยเอามุมนี้ของตำรวจมานำเสนอกันนะคะ
แล้วไปเจอตอนตีสองกว่าจะมาถึงรุ่งเช้า
ต้องนอนทนหนาวขนาดนั้นนานขนาดไหนนะ
ยังดีนะได้ผ้าห่มจากพี่ตำรวจไป